คดีครูจอมทรัพย์ส่อเขาแปลก
หลังตำรวจยันพบขบวนการจัดฉากแพะ
ทนายวันชัยยันครูคือแพะ
สับสน ใครแพะ ใครแกะ
ถามตรงๆกับจอมขวัญตามต่อ สิบเก้านาฬิกา